ตอนนี้เรื่องของการจ่ายเงินสินบนของโลสลอย
นั้นอาจจะบานปลายมากขึ้นแล้วนะครับ

เพราะว่าล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยว่า
ได้ไปจ่ายสินบนให้กับปรทและปรทสพ.

ส่งผลให้ปรทต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบครับ

วันนี้นักข่าวจำนวนมากกำลังเดินทางไป
รอสัมภาษณ์ผู้บริหารของการบินไทย
หลังจากที่ช่วงสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานะครับ
บริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์ของเครื่องบินโรสลอยนั้น
เดินทางไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินสินบน
จากการซื้อเครื่องยนต์เครื่องบินของการบินไทย
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อย
การให้ข้อมูลครั้งนี้คาดว่าโลสลอยนั้นจะให้รายละเอียด
เกี่ยวกับการจ่ายเงินสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วก็พนักงานของการบินไทยในช่วงระยะเวลาดังกล่าวถึงสามครั้ง
รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
ซึ่งก็จะมีความชัดเจนในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
โดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของผู้บริหารของการบินไทยเนี่ย
ก็คาดกันว่าใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดถึงสิบห้า วัน
ในการที่จะกำหนดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เพราะว่าต้องการจะให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน
ซึ่งก็มีการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้มาก่อนด้วย

เบื้องต้นที่เขาบอกก็คือให้ข้อมูลได้เท่าที่เท่าที่เขาอนุญาตให้ให้ได้นะ
แต่เราก็คงต้องถามเขาว่าไอ้อันไหนที่มันเกี่ยวกับเราบ้างทั้งหมดนะ
เราเราเองอาจจะหาหาไม่หมดเราอาจจะไม่รู้ว่ามันอยู่อยู่ตรงไหนบ้าง
ก็ก็ก็

กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐนะครับยังสอบสวนพบการติดสินบนของบริษัทโลสลอย
หรือว่าปตทสพในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ใน หก โครงการเป็นเงินเนี่ยทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาททีเดียว โดยเป็นการจ่ายเงินให้กับบุคคลระดับผู้บริหารหนึ่งราย
ระดับพนักงานสามรายและที่ไม่สามารถระบุได้อีกสองรายครับ
ขณะที่ปรทก็ยังยืนยันในความโปร่งใสแต่ว่าก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ในการจ่ายเงินสินบนในช่วงดังกล่าวทันทีครับซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันน่าจะมีความชัดเจนครับ